เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าแต่อันนี้พฤติกรรมที่จะเล่าต่อไปเนี้ยมันทำไม่ได้แน่มันถือเป็นมารยาทในร้านอาหารเหมือนกันนะคะ
แม้จะเป็นร้านอาหารข้างทางก็ตามเป็นร้านอาหารที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมบอกว่าขอแชร์หน่อยเถอะ
แฉพฤติกรรมลูกค้า ลูกค้าสองคนเนี้ยเป็นสามีภรรยากันนะ มานั่งกินข้าวในร้านเธอ
แล้วก็เห็นรถที่เปิดประตูอยู่ไหมคะอันนั้นคือรถของสามีภรรยาคู่นี้แหละ
เอามาจอดติดแบบติดโต๊ะที่ตัวเองนั่งเลยและที่เปิดประตูออกมาเนี่ย
ไม่ใช่อะไรนะคะเขาเปิดเพลง แล้วเพลงดังมากคือดังไปทั้งร้านเลย
ดังเผื่อแผ่ชาวบ้านชาวช่องโดยที่ไม่ถามเขาเลยว่าเขาอยากฟังหรือเปล่าแต่ตัวเองอยากจะกินข้าวเคล้าอารมณ์ดนตรีที่ตัวเองอยากจะฟังไง
ไม่พอเอาเครื่องดื่มมาดื่มเองในร้านด้วยค่ะคือส่วนใหญ่แล้วปกติ
เนี่ยหลายร้านเขาก็จะมีการติดป้ายเอาไว้นะคะว่าไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มหรือว่าอาหารจากภายนอกเข้ามาใช่
หรือถ้าจะเอามาจริงเนี่ยคุณก็ต้องถามอะถามเจ้าของร้านบอกว่าพี่ขอขออันนี้
ใช่ใช่ ใช่ได้ ไหม เออกินได้ไหม ดื่มได้ไหมอะไรแบบนี้แต่คู่นี้อะคุณผู้ชมดูให้ดูตั้งแต่แรกเลย
ขับรถมาจอดตอนแรกหลายคนก็สงสัยมาจอดชิดจัง เขาเขาเป็นผู้จอดรถได้ยอดเยี่ยมมากถึงขั้นจอด เลียบ ได้ชิด ขนาดนี้เลยเหรอชิดขอบมาก
แล้วก็ลงมานั่งเนี่ยภรรยาลงมานั่งก่อนอะสั่งอาหงอาหารกันไป แล้วก็ค่อยเป็นสามี ลงมาแล้วก็เปิดเนี่ยค่ะ
อันนี้อันอธิบายเรื่องบิน อันนี้เขาเปิดเพลงอยู่ป่ะครับ ตอนที่พูดนี่เหมือนจะเบาเพลงลง เหมือนตอนที่เขามุดเข้าไปในรถอะ เคเท่าไหร่
แต่ว่าก็คือเปิดเพลงดังสนั่นจนหลายคนได้ยินนะคะ แล้วเขาบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เป็นลูกค้าประจำด้วยนะ
ไม่ใช่ลูกค้าขาจรใดมาประจำไม่รู้ว่าเห็นว่าสนิทกันหรือเปล่านะคะก็มาทุกครั้งมีปัญหาทุกครั้งเลยค่ะ
และเนี่ยล่าสุดมากินที่ร้านคราวนี้เอาเหล้าเอาน้ำโซดาเอาน้ำแข็งมาเอง คือบางร้านถ้าเกิด
ถ้าเกิดคุณเอาเหล้ามาคุณก็ต้องเออเสียค่าเปิดเหล้าไหมแต่น้ำแข็งโซดาคุณต้องสั่งร้านเขานะ
เอออย่างน้อยคุณต้องให้เงินร้านเขาบ้างนะคุณให้เขาได้มีรายได้เขามีอาชีพกันบ้างนะ
นี่เอามิกเซอร์เอาน้ำโซดาน้ำแข็งมาเองหมดเลยเจ้าของร้านยังใจดีนะคุณบอกว่าก็ยังพอทน
แต่ที่หนักก็คือไอ้เสียงเพลงที่เปิดมันดังมากแล้วมันรบกวนลูกค้าคนอื่น
พอให้ลูกน้องเดินไปเตือนก็ไม่พอใจด่ากราดเลยค่ะเนี่ยไหนคุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ด่ากราดเด็กในร้านด่ายาวด้วยด่านานมากไม่ยอมหยุดสุดท้ายเจ้าของร้านบอก
จบปัญหาเลยละกันแจ้งความเลยค่ะเพราะสามีภรรยาคู่นี้ท้าไว้ไง
บอกว่าไม่พอใจก็ไปแจ้งความสิเออแจ้งก็ได้แจ้งเลย สุดท้ายก็ไม่มาด้วยนะ
ไปแจ้งความแล้วพอตำรวจเขานัดคู่นี้ก็ไม่ยอมไปเจอตำรวจด้วย
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปร้านนี้ค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านทานประจำข้าวต้มโต้รุ่ง
อยู่ถนนเพชรกะเสมซอยสามพรานสิบหกนี่ ไปคุยกับนายจิรายุแก้วโกมุต
เป็นพนักงานของร้านอายุสิบเก้าปีนะเขาเล่าบอกว่าก็เมื่อคืนนี้ประมาณสักทุ่มนึง
ลูกค้าสองคนที่เป็นสามีภรรยากันขับกระบะมาจอดที่ข้างร้าน
ขนเหล้าโซดาน้ำแข็งมาเองแต่ก็สั่งอาหารประมาณเจ็ดแปดอย่างนะ
แล้วก็เปิดเพลงในรถเสียงดังสนั่นเลยค่ะระหว่างที่รับประทานอาหาร
ลูกค้าที่นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะข้างโต๊ะใกล้ใกล้ส่วนบริเวณโดยรอบร้านก็มีห้องพักอีก
มันดังมากอะหลายคนก็หันไปมองหลายทีแล้วไงพนักงานก็เลยเดินไปเตือน
ว่าเออลดเสียงเพลงลงหน่อยได้ไหมกลายเป็นว่าสองผัวเมียคู่นี้ไม่พอใจ
ด่ากราดต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายโวยวาย คำพูดยอดฮิตออกมาจากปากสามีภรรยาคู่นี้ว่า
ลูกค้าคือพระเจ้านะ เอ๊ะคำนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ค่ะเออลูกค้าคือพระเจ้าสุดท้ายเจ้าของร้านเลยต้องออกมาเคลียร์ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าลูกค้าที่อยู่โต๊ะข้างที่เราเห็นนั่งทานกันอยู่น่ะเรียกเช็คบินกันเป็นแถวเลย
ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วดูท่าทางเหมือนจะมีเรื่องก็แยกย้ายกันไปกลับบ้านบ้างนั่งโต๊ะอื่นบ้างอะนะคะ
รอบล่าสุดรอบก่อนที่เขาจะมานี่คือเขาก็เปิดเพลงกับเราก็ตอนนั้นเราไม่มีลูกค้าเราก็อนุญาตให้เขาเปิดได้ครับไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรครับผมครั้งนี้หนักสุดครับคือ ครั้งนี้คือต่อว่าด้วยพี่อาจขึ้น คำหยาบอะครับ ครับพี่ชี้หน้าด่าอะไรเงี้ยว่าจะประจานอย่างนี้ครับอ่าแฉ อ่าร้านเราเสียหายครับพี่ครับผมพี่เขาบอกว่าให้บริการลูกค้าให้ดีหน่อยอ่าลูกค้าคือพระเจ้าครับอันนี้พอใจครับครับพระเจ้าคือเราก็บริการเต็มที่ครับพี่
แล้วน้องเขาบอกว่า พระเจ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไหวนะครับพี่ผมก็เข้าใจเขานะแต่ว่าคือ เขาก็เริ่มไม่เคลียร์ไม่ลงตัวพี่จนเจ้าของร้านต้องออกมาคุยเองอะครับทางพี่ที่คนหนึ่งเขาก็ไม่ไหวครับเลยต้องให้เจ้าของร้านมาคุยเอง ทีนี้นางสาวบุญทิตาบุรณัทเจ้าของร้านวัยสามสิบสองปีก็เล่านะคะว่าลูกค้าสองผัวเมียเนี่ยก็มากินข้าว อยู่ สามสี่ ครั้งแล้วก็
เห็นหน้าค่าตากันอยู่แหละก่อนหน้านี้ก็เคยติรสชาติอาหารที่ร้านนะแต่ก็มาทานประจำอะจนล่าสุดก็มามีปัญหาเอาจริงๆนะคะ
เปิดร้านมาสองปีไม่เคยไม่เคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้เลยซึ่งลูกค้ารายนี้
ถึงจะเอาเครื่องดื่มมาเองเราก็อุตส่าห์ไม่ว่าอะไรแล้วนะ
ก็คิดว่าเออลูกค้าก็สั่งอาหารที่ร้านตั้งเจ็ดแปดจานแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
เปิดเพลงดังลั่นนี่แหละไม่ได้อยากมีปัญหากับลูกค้าหรอก
แต่กลายเป็นว่าลูกค้านั่นแหละพูดจาไม่ดีก่อน
แถมยังท้าให้ไปแจ้งความด้วยแล้วก็บอกว่าจะโพสต์ประจานทางร้าน
เจ้าของร้านก็เลยตัดสินใจอะ ลงก่อนละกันถ้าอย่างนั้น
อยากบอกว่าอย่าไปทำนิสัยแบบนี้ที่อื่นอีกเลยให้เลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ดีเลยค่ะมันไม่มีที่ไหนที่แบบว่าจะมาเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านข้าวต้มแล้วคุณมาเปิดเอาเครื่องเสียงของคุณมาเปิดเอง
โดยที่คุณไม่เกรงใจใครเลยอย่างเงี้มันไม่ได้อะค่ะมันก็ต้องพูดอะค่ะ
แล้วคุณจะมาแบบว่าคือเราเป็นเราพวกหนูเนี่ยคืองานด้านบริการก็จริง
แต่คือว่าคุณจะมาด่าทอเสียหายหายแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้
คือลูกค้าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าอะค่ะแต่คือเราก็ยินดีบริการลูกค้าด้วยใจ
ไม่ไม่ถึงกับแบบลูกค้าเป็นพระเจ้าแบบที่ลูกค้าคิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือด่าเสียหายคือมันไม่ถูก
หนูก็ไปบอกว่ามันไม่ถูกนะพี่ว่าลูกน้องหนูแบบนี้พี่ว่าได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ไม่ฟังเขาก็ท้าเราไปโรงพักอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ท้าไปโรงพักบอกไปเคลียร์กันที่โรงพักเลย
เคลียร์กับตำรวจเธอก็ไปจริงค่ะ
ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูทรสามพรานเป็นหลักฐานเลย
แต่สุดท้ายปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็ไม่มาก็มีแต่ฝั่งเจ้าของร้านเนี่ย
พนักงงพนักงานก็มากันเต็มโรงพักเลยนะคะ
เธอก็บอกแล้วว่าจริงแล้วไม่ได้อยากจะเอาเรื่องไม่อยากจะเอาความอะไรหรอก
แต่ก็อยากจะเตือนไว้ว่าอย่าไปทำพฤติกรรมแบบนี้ที่อื่นอีก
ก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นเขาด้วย
อย่าทำอะไรตามใจฉันแต่เพียงอย่างเดียว
ถ้าจะเป็นแบบนี้กินอยู่บ้าน
กินอยู่บ้านได้เลยเต็มที่คุณจะเปิดเพลงสักกี่สิบเพลงก็ได้